ถ้าคนเดียวก็ได้ ใช่

โรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาล